กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับฟังเสียง
จากคลิปนี้โดยตรง
โดยผู้หญิงที่เอาคลิปเสียง

ขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงกันก่อน
เรื่องนี้คือต้องตรวจสอบทั้งทางฝั่งของผู้หญิงด้วย
แล้วก็ทางฝั่งของพระด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงกันก่อนฮะ เขาบ่เคยมีผู้หญิงมาเหยาะแยะจังซี่นะ อ้าวหนูก็บ่ได้ญ้อแญ้เลย เหยาะแยะก็คือเว้าหยอกเว้าหยังน่ะเหมือนเฮาคนมีความรักกันเออมัน ก็เลย อืม ยังหยอกอยู่หยอกอยู่ แม่นก็เลยเกิดอารมณ์ใหม่ ก็เห็นเออ อ๋อ หนูเว้าหยอกบ่คะแบบนี้ หนูก็ว่าหนูเว้าปกติได้ล่ะค่ะ อ๋อบ่คะ อ๋อหนูก็คิดว่าหนูก็คิดว่าหนูเว้าปกติ ถ้าถามว่าถ้าเฮามีแบบเฮาบ่ต้องมีข้อผูกพัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นส่วนหนึ่งของคลิปเสียงที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะอ้างว่า
เสียงผู้ชายในคลิปที่กำลังต่อรองขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
คือเสียงของพระสงฆ์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
คลิปเสียงนี้มีความยาวประมาณสามนาที
ฝ่ายหญิงเอามาเป็นหลักฐานนะครับ
เท่าที่ได้ฟังส่วนหนึ่งแล้วนะฮะก็จะได้ยินแล้วล่ะว่า
คนผู้ชายเขาพูดว่าอะไรบ้างและผู้หญิงตอบกลับไปว่าอะไรบ้างนะครับ
เรื่องของการจะฝากเงินเข้าบัญชีนะฮะ
ใส่ให้เดือนละสามพันนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีข้อผูกมัดผูกอะไรกันนะครับ
แล้วก็มันมีประโยคหนึ่งก็คือ
ประมาณว่าผู้ชายเฮาก็มีอารมณ์นะฮะเสียงแบบภาษาอีสานนะฮะ
เขาก็มีอารมณ์ทุกทีเนี่ยมันบอกเคยเกิดแบบนี้นะครับ
มันก็เลยเกิดอารมณ์นี่ทางฝั่งผู้ชายที่ผู้หญิงอ้างว่าเป็นพระเนี่ยพูดกับเธอแบบนี้
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นการพูดคุยกัน
และเป็นคลิปเสียงที่ฝ่ายหญิงบอกว่าจะเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
โดยผู้หญิงคนนี้นะฮะเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ครัวของโรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง
เธอก็ทำงานใกล้ชิดกับทั้งทางโรงเรียนทางครูทางเด็กนักเรียน
แล้วก็ทางวัดด้วยนะครับเป็นแม่ครัววัยสามสิบปีนะครับ
เธอบอกว่าตอนเธอทำงานเธอมีอยู่วันหนึ่ง
เธอไปช่วยครูในการเข้าไปเอาของจากที่วัดนะครับ
แล้วก็ครูคนนั้นก็หยิบของด้วยเหมือนกันเธอก็หยิบของด้วยเหมือนกัน
หลังจากนั้นเธอกับครูก็ทำธุระในการไปหยิบของในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ครับเจ้าอาวาสรายนี้แหละก็โทรมาบอกบอกว่านี่ยังหยิบไปไม่หมดนะ
กลับมาหยิบอีกสักรอบหนึ่ง แต่การกลับไปหยิบอีกสักรอบหนึ่งของผู้หญิงคนนี้
บอกว่าตอนนั้นเจ้าอาวาสเดินมาข้างหลังมาโอบกอดเธอมาจับหน้าอก
แล้วก็มาจับอวัยวะเพศของเธอ เธอรีบวิ่งหนีนะฮะเธอรีบไปบอกคุณครู
รีบไปบอกผู้ใหญ่คนอื่นบอกว่าเจอพระกระทำแบบนี้
ทีนี้ครับผู้ใหญ่คนอื่นก็บอกอยากให้มีหลักฐานมากกว่านี้
จะทำอย่างไรดีทีนี้ครับเธอก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ต้องอันนี้
ใช้วิธีการในการที่จะโทรศัพท์พระก็โทรมาหาบ่อย
เธอก็เลยอัดคลิปเสียงไว้ฟังบางช่วงบางตอนอีกทีนะครับ ก็ให้เฮาแหน่เฮาฮักโต อันไหนวะคะ เสียงอ๋อ เฮา ฮักโต เฮาฮักโตโตก็ให้เฮาแหน่ก็ฮักโตเฮาภาษาหยาบๆก็คือหัวสีนั่นล่ะของมันก็ผู้ชายมันก็พระก็คือพระมันบ่แม่นพระที่พระพูดเว้ย มันก็คือมันมีอารมณ์แต่กี้เฮาก็บ่เกิดค่ะ
พอโตน่ะพอเธอน่ะมาเยาะแยะก็คือมายั่วยวนมาอะไรกับเรานะฮะ
จริงเฮาก็เป็นคนถือศีลเคร่งคัดนี่บอกแบบนี้
แต่พอมาฮอดเธอก็พอมาคิดถึงเธอเนี่ยนะฮะมันก็เลยเกิดอารมณ์นะครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าหนูก็แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดนะ

เสียงฝ่ายชายก็บอกเขาก็เห็นเหมือนเห็นหน้าอก

นี่นะครับคือโทรมาบ่อยครั้ง
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็อัดคลิปไว้บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราเข้ามาพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเธอบอกว่าไอ้เสียงพูดคุยกับหลวงพ่อวัดเนี่ย
ไว้หลายครั้งเลยแล้วก็พฤติกรรมที่ถูกคุกคามทางเพศ
มันมีต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีหกสามจนถึงปัจจุบันเลย
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังเธอไปเป็นแม่ครัว
ปรุงอาหารให้กับพระเนรและเด็กนักเรียนนะครับ
แรกหลวงพ่อก็ทำทีมาพูดหยอกล้อด้วย
แต่หลังนะฮะเมื่อต้องเข้าไปหยิบเอาข้าวของในกุฏิ
มาใช้ปรุงอาหารก็ถูกหลวงพ่อเข้ามาด้านหลัง
แล้วก็จับหน้าอกจับอวัยวะเพศของเธอ
ซึ่งเธอก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงนะครับ
การที่เขา ลวนลามเรา มีถึงขั้นหนักสุดใน ส่วนไหนยังไง
ก็เอามือล้วงเข้าไปใน อวัยวะเพศของเราค่ะ แค่นั้น
ถึงค่ะล้วงเข้าไปในกางเกงเลยค่ะ
นี่ขนาดโดนวันแรกยังโดนแบบนี้เลยนะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเป็นวันเตรียมงานกระถิ่นผ้าป่านะครับ
เธอก็ไปเอาของในห้องของพระอาจารย์นี่แหละครับ
แล้วก็พระอาจารย์ก็เรียกให้เธอเข้าไปเอาของอีกรอบ

เธอวิ่งออกมาเธอก็พูดให้ครูแล้วก็ผู้ใหญ่คนอื่นฟังนะครับ
แล้วก็เกิดเป็นการอัดคลิปอัดเสียงอะไรแบบนี้นะครับ
นางสาวเอบอกว่าช่วงหลังจากหลวงพ่อ
ช่วงหลังจากนั้นหลวงพ่อถึงขั้นโทรศัพท์
มาพูดคุยขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ
เธอก็เลยต้องอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ร้องเรียนไปยังพระสังคาธิการประจำอำเภอ

โดยหลวงพ่อนะฮะ เธอเรียก ว่าพระอาจารย์เนี่ย อาชีพ เสี่ยง
อาจารย์ก็รับปากว่าจะออกไปจากวัด
แต่พระอาจารย์ไม่ทำตามที่พูด
แถมยังให้ลูกศิษย์มาข่มขู่เธอด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความ
และนำคลิปเสียงออกมาแฉในโลกโซเชียล
แล้วก็เอาคลิปเสียงมาให้ผู้สิทธิ์ของเราได้ฟัง
แต่เรื่องนี้มันมีความจำเป็นนะครับ
ที่เราจะต้องไปทำข่าว
ว่าคนที่ผู้หญิงคนนี้แอบอ้างว่าเป็นพระอาจารย์

จะว่าอย่างไรบ้างต้องฟังความสองด้าน

ไปถึงที่วัดเลยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ไปหาเจ้าอาวาสในคลิปเสียงที่วัดเนี่ยนะคะ
ทีนี้พระแล้วก็เนรในวัดเนี่ยบอกว่า
หลวงพ่อน่ะออกจากวัดไปทำธุระ

แล้วก็อ้าวไปนานหรือยังบอกว่าไปหลายวันแล้ว

ไปยังพระสังคธิการของอุบลเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปสอบสวนแล้วไง
ที่คุณสืบสกุลบอกคือไปสอบสวนเมื่อบ่ายวันที่ยี่สิบสองมีนา

ยอมรับแบบนี้ว่ากอดหอมแม่ครัวสาวจริง ครับ
แต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กัน
ไอ้ที่กอดที่หอมน่ะอาตมารักเหมือนลูกเหมือนหลาน

มาช่วยงานที่วัดแล้วก็กอดหอมก็เหมือนลูกเหมือนหลาน
แต่เป็นพระไปจับต้องศรีกาก็ผิดอยู่ดี

สำหรับความผิดของเจ้าวาดรูปนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอาบัติร้ายแรง
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องตามข่าวต่อ
ต้องไปเจอตัวเจ้าอาวาสรูปนี้ให้ได้
แล้วก็ท่านพระสังคาธิการท่านจะว่ายังไงต่อ
นะครับก็ต้องติดตามกันความคืบหน้านะฮะ